ได้ภาพจากกล้องหน้ารถอีกแล้วนะก็เป็นกรณีขับรถปาดหน้ากันอะ

เพราะว่าเป็นอุทาหรณ์ในการใช้รถใช้ถนน
ต้องมีมารยาทในการใช้รถใช้ถนนด้วยนะคะ
นี่เป็นกล้องหน้ารถบันทึกภาพไว้ได้เนี่ย

แล้วก็ขับรถหนีไปเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบนถนนสายหาดใหญ่คลองแงะจังหวัดสงขลาค่ะ
จุดเกิดเหตุอยู่หน้าวัดโคกศักดิ์ช่วงเวลาสามทุ่มของวันเสาร์
ผู้เสียหายพยายามขับรถไล่ตามนะแต่ก็ไม่ทัน
ที่โพสต์ไม่ใช่อะไรหรอกอยากจะเตือน

ใครเห็นรถคันนี้ทะเบียนทะเบียนเห็นไหมไม่ค่อยเห็นเนาะ

ข้อดีของการมีกล้องติดหน้ารถเป็นการป้องกันความเสี่ยง
โชคดีที่จับพวงมาลัยแน่นและมีสติ

คือในภาพมันอาจจะไม่ชัดแต่คนขับเขาเห็นชัด

ทะเบียนขอไข่ขอไข่เก้าหนึ่งเจ็ดสี่สงขลา
เขาก็บอกว่าแจ้งความร้องทุกข์เอาไว้แล้ว
ที่สถานีตำรวจภูทรคลองแงะนะคะ

มีคนมาแสดงความเห็นกันเยอะเลย

ทะเบียนรถเนี่ยเขาจำได้ด้วยนะคะ

หน้าที่ของตำรวจเดี๋ยวถ้ามีความคืบหน้ายังไง
เราจะรายงานให้คุณผู้ชมได้รับทราบเพิ่มเติมค่ะ